สำหรับความสัมพันธ์ของเมพิชชนาธิ์กับเจชนะทิพย

ว่ากำลัง คบหาดูใจกันก็เรียกไร้ไปแบบ แรงมาก

หลายคนก็จับตาความสัมพันธ์ของคู่นี้มากเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะฟอร์มของหนุ่มเจชนะทิพย
สาวเมย์ก็บอกว่าเห็นใจเหมือนกันนะที่ถูกจับตามองมากขนาดนี้
แล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเครียดด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าสาวเมย์เขาออกมายืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะคุณผู้ชม
ว่าเมซี่เจนั้นฟอร์มการเล่นดีไหมมีตกแน่นอนจ้ะ

หลังจากโพสต์คลิปหวานพร้อมส่งคำพูดเล็กๆ อวยแฟนหนุ่มนักบอลเจชนาธิป
ในอินสตาแกรมส่วนตัวไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ล่าสุดนางร้ายหน้าสวยเมพิชชนาธิ์ที่เดินทางมาเยี่ยมชมให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่คัดแยกปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก
ที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็แย้มกับทีมข่าวว่า
อยากให้กำลังใจฝ่ายชายในเรื่องการแข่งขันฟุตบอล
เนื่องจากที่ผ่านมาถูกจับตามองฟอร์มการเล่นมาตลอด

และนี่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าการที่ทั้งสองคบกันก็ไม่ได้ทำให้เสียงาน
ซึ่งความสัมพันธ์ในช่วงนี้ที่แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกัน
แต่นางร้ายคนสวยก็ยืนยันว่ารักยังคงราบรื่นและเข้าใจกันในทุกเรื่องค่ะ
เขายิงเองแล้วเขาก็ส่งให้เพื่อนได้อีกลูกนึงด้วย
มันมีแมทก่อนหน้านั้นที่แบบแพ้อะไรอย่างนี้
แล้วก็มันก็มีดราม่านิดหน่อยอะไรอย่างนี้
เขาก็ค่อนข้างเสียกำลังใจอะไรอย่างนี้
เราเองก็รู้สึกแบบเออแบบสงสารเขาอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาไปคบผู้หญิงธรรมดาเขาก็คงไม่โดนอะไรอย่างนี้
เราเป็นคนของประชาชนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็เลย
แบบเออเขาเลยโดนแบบกระหน่ำอะไรอย่างนี้
พอมาแมทนี้ก็รู้สึกดีสบายใจ
มันต้องดูไปเรื่อยแหละไม่ว่า
เมย์ก็ไม่เข้าใจในทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้

จริงแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันหรอก
ไม่มีเวลาเราก็งานเยอะ
ปกติเมย์เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลา

แต่ตอนนี้เรามาเจอคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกันเราก็เลย